เวลามันก็ล่วงเลยมาเป็นสัปดาห์แล้วแต่ว่าคนเป็นลูกอะค่ะสูญเสียพ่อ
คือมันยังทำใจไม่ได้นะคะมีหลายคนส่งไปให้กำลังใจแสดงความเป็นห่วง
แต่ก็มีบางคนที่แสดงความเป็นห่วงชนิดที่คุณไอซ์บอกว่า
เออมันแปลกไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นห่วงหรือยังไง
จนคุณไอซ์ต้องออกมาโพสต์สเตตัสลงไอจีลงเฟซบุ๊กอะค่ะ
ทำไมถึงยังมีคนคิดว่าเรานั่งแบร์มือขอเงินพ่อ
ทีนี้จะอยู่ยังไงระวังลำบากนะ
คุณไอซ์ถึงกับต้องถามเลยว่าหน้าตาเธอยังดูเด็กเหรอ
ถึงกับต้องขอเงินพ่อในการใช้ชีวิต
คือมันมีคอมเมนต์หนึ่งอะค่ะที่คอมเมนต์เข้ามาจนคุณไอซ์เชอร์เหมือนกับว่า
ต้องโพสต์เอาคอมเมนต์นั้นมาพูดว่าเนี่ยค่ะ
พ่อตายแล้วระวังเรื่องเงินกันหน่อยเงินกงศรีจะหมดเอา
เราคนไทยไม่ใช่คนจีนอย่าพากันผลาญเงินพ่อ
อันนี้คือข้อความที่คนเข้ามาคอมเมนต์เธอนะ
ส่วนข้อความข้างหลังที่บอกโหยคิดอะไรกันอยู่เนี่ย
คือคุณไอซ์พิมค่ะคือเธอบอกว่าโอ้โหนี่นี่คือยังไงอะ
นี่คือเป็นห่วงเหรอหรือว่าอะไรยังไงเธอก็ทำงานทำมาหากินนะ
ไม่ได้อาศัยเงินคุณพ่อนะคะเรื่องนี้ค่ะ มีพี่น้องวงการตลกเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจกันเยอะมากนะคะ
แล้วคุณแบงค์อธิกิจสามีเองก็เข้ามาตอบ ก็น่าจะหวังลดกระแสดราม่าแหละ
ตอบแบบว่าเพื่อให้มันเบาบางลงหน่อย
บอกว่าเนี่ยผมหาเงินใช้ส่งตัวเองเรียนมาตั้งแต่มปลายแล้วครับ
ส่วนเมียเมียที่นี่คือคุณไอซ์เนาะขอเงินพ่อไม่ได้หรอก
เพราะเงินพ่ออยู่ที่แม่เอ๋แล้วก็เป็นอีโมจิหน้าหัวเราะนะคะ
ส่วนคุณบอลเชิญยิ้มน้องรักคนสนิทของนครก็ให้กำลังใจคุณไอซ
บอกไม่ต้องสนคำใครนะน้ารู้ว่าไอซ์เป็นยังไงครับ
น้าเป็นกำลังใจให้ นี่ค่ะก็ คือให้กำลังใจกันก็ดีแหละ
แต่ว่าอาจจะต้องดูนะว่าบางอย่างมันกระทบความรู้สึกไหมหรืออย่างไร
คือบางทีในโลกโซเชียลเนี่ยบางทีเราพิมพ์ไปอาจจะคิดไม่ลึกพอ
มันก็ทำให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจได้บ้างเหมือนกันนะคะทีนี้พูดถึงคุณบอลเชิญยิ้มหน่อยก็แล้วกันนะคะ
เมื่อวานนี้กักตัวครบสิบสี่วันแล้วนะหลังจากที่หายโควิดสิบเก้าออกมา
เขาต้องกักตัวสิบสี่วันก็ครบแล้วก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
หลังจากที่ช่วงที่ติดโควิดเนี่ยทัวร์ลงหนักเลยใช้คำนี้ดีกว่า
เนี่ยค่ะคุยกับคุณแจ๊กกะรีนนะคุณบอลก็บอกว่าก็ไม่ได้อยากให้เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้หรอก
การสูญเสียนครตลกรุ่นพี่อันเป็นที่รัก
ไม่ว่าจะเป็นนครหรือแม้กระทั่งคุณโรเบิร์ตสายควันเนี่ย
เวลามันก็ไล่เลี่ยกันมันทำใจไม่ได้จริง ทุกวันนี้กลับมาบ้าน
ภาพนครยังวนเวียนอยู่ในหัวเลยถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ลูกชายบวชหนึ่งร้อยวันให้นครเหมือนกัน
แต่ก็จะต้องขออนุญาตคุณไอซ์กับแม่เอ๋ก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องประเด็นที่ตัวเองเนี่ยโดนทัวร์ลงคุณบอลบอกเลยยอมรับเลยว่ากลัว
ตอนนี้กลัวแล้วใจอยากจะไลฟ์มากเลยแต่ว่าไม่รู้แล้วไงว่า
พูดออกไปแล้วมันจะไปกระทบใครมันจะไปกระทบความรู้สึกจิตใจอะไรใครยังไงอีกหรือเปล่า
กลัวจะเจอดราม่าอีกก็เลยเงียบไว้ดีกว่าโอนเงินบริจาคตามโรงพยาบาลต่างเอาก็แล้วกัน
ยี่สิบสี่ ผมอยากจะผมอยากจะมานั่งเออช่วยเงิน
เขายังไปซื้อกับข้าวได้ไปทำอะไรที่ แบบ ไอ้นั่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อืมค่ะ ค่ะ
แต่คือยังไม่กล้าจริงๆเนี่ย พูดอะไรคือแบบ มัน มัน มันบอบบางมากตอนนี้ครับ เข้าใจค่ะ
มันบอบบางมาก แม้กระทั่งอะพี่ พี่พี่ของเราอะพี่ของเรา ค่ะ
อาจจะเป็นคำที่มันอันนั้นก็กลายเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ขอแตะนะ
ถ้าถามใจผมอะ ผมอยากทำมาก อืม
พอวันพี่เบิร์ดวันพี่เบิร์ด ผมทำ แล้วมัน
มันยิ่งใหญ่แต่วันนี้คือพ่อ พ่อจะไปแบบนี้ไม่ได้
คือเดี๋ยวนี้เวลาจะโพสต์จะพูดอะไรลงในออนไลน์เนี่ย
คืออันดับแรกต้องคำนึงถึงความถูกต้องอันดับสอง
มันมีเรื่องความถูกใจเข้ามาด้วยเพราะว่าคนเขาเข้ามาดูกันได้หลากหลายคน
แล้วเขาก็มีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์
แต่ตอนนี้สำคัญเลยก็คือต้องส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ
ให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน เพราะว่า